ทานขนมกันหลายภาคหลายที่กันไปแล้วเนาะ
ไปหาอาหารอร่อยทานง่ายกันดีกว่า

ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย
หมูทอดเนี่ยเป็นเมนูอาหารยอดฮิตเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าหมูทอดธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราไม่พาไปทานหรอก
เพราะว่าหมูทอดร้านนี้เขาไม่ธรรมดาจริง
รีบไปเลยค่ะเป็นหมูทอดสุดยอดแห่งเมืองลำพูน

ใช่แล้วไปร้านนี้ตั้งอยู่ในตลาดโต้รุ่ง
ใกล้อนุสวรีเจ้าแม่จามเทวีจังหวัดลำพูนนะคุณผู้ชม
ดูวิธีการทอดหมูเขาสักก่อน

ไม่ธรรมดา ใช่ค่ะเป็นร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดเลยนะคะ คล่องแคล่ว
เพราะว่าหมูทอดที่นี่เขาบอกว่าเด็ดดวงมาก
แค่ได้กลิ่นพร้อมกับได้ยินเสียงน้ำมันในกระทะ
มันก็น้ำลายไหลแล้วจ้า
เนื้อของหมูเขาเนี่ยนะจะกรอบนอกนุ่มในสุกกำลังดี
แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยเป็นน้ำจิ้มรสเด็ด
จิ้มผ่านกับข้าวเหนียวร้อนนี่อร่อยมาก
มีทั้งหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วเขาบอกว่าร้านนี้น้ำพริกของเขาเป็นพริกหนุ่มสูตรเด็ด
ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนด้วย
เอาไว้ทานกับหมูของเขาเนี่ยอร่อยเข้ากันมากเลย
อร่อยฟินสายชิมเนี่ยต้องยอมมาต่อแถวเข้าคิวรอกันเลยนะจ๊ะ
เห็นไหมคุณขายดิบขายดีมากแล้วไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวนะ
เรื่องของคุณภาพทางร้านเขาใส่ใจมากเป็นพิเศษ
คือเขาจะเลือกแต่หมูที่มีคุณภาพดีค่ะ
แล้วน้ำมันคุณไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะดำนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนน้ำมันทุกวันเลยคุณ
ดูน้ำมันที่ทอดนะเป็นน้ำมันแบบไม่ดำไม่มีตะกอน
เพราะฉะนั้นคือเรื่องของความสะอาดอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
คือร้านนี้ใครมากินเนี่ยก็ต้องอ่านป้ายกฎกติกามารยาทก่อนทำไมคะ
เพราะว่าเขาจะแปะป้ายเอาไว้เยอะมากเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเยอะนะคะ
เอามาดูกฎกติกามารยาทในการรับประทานหมูทอดร้านนี้กันนิดนึง
อย่างแรกก็คือมาแล้วสั่ง นั่งแล้วอย่าย้ายโต๊ะ

มาแล้วสั่งปุ๊บนั่งโต๊ะไหนอย่าย้าย

อย่างที่สองก็คือสั่งแล้วไม่รับเปลี่ยนรับคืน

ไม่ใช่บอกว่าเอาหมูสามชั้นสองจานบอกว่าไม่เอาแล้วเอาหมูสามชั้นจานเดียว
เอาหมูเนื้อธรรมดาอีกจานนึงไม่ได้

เพราะว่าสั่งไปแล้วจะคืนได้ไงคนเขาเยอะใช่ไหม
ส่วนเรื่องราคาแนะนำเลยว่าถ้ามาคนเดียวหรือสองคน

กำลังดีแต่ว่าในชุดเนี่ยเขาจะมีข้าวเหนียวร้อน
พร้อมกับผักแล้วก็น้ำพริกหนุ่มมาให้ด้วย

แต่ถ้าเกิดว่ามามันเป็นหมู่คณะแบบสี่คนขึ้นไปนะ

เกินคุ้มค่ะคุณคะสำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสสุดยอด
หมูทอดหนึ่งเดียวในจังหวัดลำพูนนะคะ
ไปกันได้ที่ร้านจ่าเหลาหมูทอด

ใกล้กับอนุสวรีเจ้าแม่จามเทวีอยู่ในอำเภอเมืองเลย

อะเมื่อกี้ไม่อ่านเนอะ
เขาบอกเปิดเมื่อไหร่ ก็เวลาเปิดเขาแปะไว้ไง
เวลาเปิดปิดไม่ต้องถาม ทำไมอะ
เขาบอกว่าดูที่ป้ายที่ติดเอาไว้ ว่า
เปิดเมื่อเสร็จอะ เอา
ปิดก็เมื่อเหนื่อยไงจะถามทำไมอะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี่ย
เปิด ร้าน เมื่อเสร็จปิดร้านเมื่อเมื่อย เปิด เมื่อ เสร็จ
เมื่อเหนื่อย เมื่อเหนื่อยก็ปิดแค่นั้นเอง
เออ ถามทำไมอะ
จะได้ไปลองกินถูกแล้วจะรู้ไหมว่าเปิดร้านเสร็จเมื่อไหร่
แล้วปิดร้านตอนไหนที่เหนื่อย

เอาที่ไหนที่ไหน
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งใกล้กับอนุสวรี
เจ้าแม่จามเทวีจังหวัดลำพูนอยู่ในอำเภอเมืองเลย
ไม่ต้องถามว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ต้องไปเฝ้าเลยไหมคุณชนะพวกเราต้องแบบไปรอ

ถ้าเกิดว่าร้านเขาทำเสร็จเขาเปิดเอง

ขอบอกที่บ้านหน่อยแล้วกันว่าเดี๋ยวเอาไปซื้อหมูทอดร้านนี้
กลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน

ผมนึกภาพตัวผมเองนะตอนที่ไปที่ร้านแล้วเขายังไม่เปิด

ผมอยากทานแล้วผมอยากทานแล้ว
เออยังหั่นหมูไม่เรียบร้อยเลยรอก่อน
อยู่ก็รอก่อนอะไรแบบนี้